อะทีนี้ชาวบ้านเขาก็เอาโทรศัพท์ไปถ่ายรูปกันแล้วใช่ไหม
คราวนี้ถือโทรศัพท์ต่อเลยค่ะเพราะว่าข่าวนี้มีเรื่องราวข่าวแปลก
เกี่ยวกับตัวลงตัวเลขมาให้ได้ติดตามกันเ ผื่อจะได้ถ่ายรูปเผื่อ จะได้แคปหน้าจอครับอืม
เดี๋ยวพาไปดูที่แรกกันก่อนเลยนะคะ ที่แรกเนี่ยจะพาไปดูมะพร้าวประหลาด
ประหลาดยังไงคุณผู้ชมเห็นแค่นี้หลายคนอื้อหือแล้วแล้วบอกว่าเนี่ยเหมือนเหมือนเสียญพญานาค
เหมือนลำตัวพญานาคก้านเนี่ยมันงอมันคดมันเคี้ยวแบบนี้
ต้นมะพร้าวต้นนี้เนี่ยนะคะปลูกอยู่ในบริเวณบ้านพักที่ตำบลคอนสายอำเภอกู่แก้วที่อุดรค่ะ
ซึ่งเจ้าของบ้านแม่เจ้าของบ้านเนี่ยนะคะก็คือนางบัวผันบุญสิทธิ์อายุหกสิบสามปีน่ะ
เล่าให้ฟังบ้านนี้ไม่ใช่บ้านฉันจ้าเป็นบ้านลูกชายฉันเอง
ลูกชายฉันเนี่ยทำงานอยู่ที่ชนบุรีเขาไม่ค่อยได้กลับมาที่อุดรหรอก
แต่เมื่อสามวันก่อนเนี่ยพ่อตากับแม่ยายของลูกชายเนี่ยนะ
เขามาตัดย่าบริเวณบ้านมองไปเนี่ยเห็นต้นมะพร้าวต้นนี้เอ้ยมันแปลกตา
ก็เลยเรียกเพื่อนบ้านมาดูกันโอ้โหทีนี้ค่ะ
พอเพื่อนบ้านมาดูเสร็จแล้วไม่ได้ดูอย่างเดียวค่ะ
หลังจากนั้นมากันเพียบเลยค่ะมาตีเลขเด็ดกันดูสิมาไหว้
มาขอเลขจากต้นมะพร้าวหน้าตาประหลาดจุดทูบเรียบร้อยเสร็จสับ
มีของมาถวายแล้วก็เลยอยากรู้ไงว่าเอ๊ะชาวบ้านเขาตีเป็นเลขอะไรได้บ้าง
เขาก็กระซิบบอกเรามาบอกว่าได้เป็น
แล้วก็หนึ่งสองเอออันนี้ที่ชาวบ้านเขาบอกมาเนาะ

เออนะฮะก็ดูกันเอาแล้วกันนะฮะ